ส่วนเมื่อวานในช่วงสายค่ะมีงานแต่งงานนะคะที่เขตสายไหม
แต่งานแต่งงานมีปืนเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอันนั้นเป็นขันหมากเขายิงกันเอง
ที่เอาขันหมากมรณะคราวนี้ก็วิวาโหดอีกแล้ว
เป็นวิวาโหดนะคะเพราะว่ามีคนใช้ปืนบุกเข้ามายิงในงานเลยนะคะ
ยิงเข้ามาภายในงานมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนผู้บาดเจ็บถึงสิบสองคนหนึ่ง
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นเด็กหญิงด้วยนะคะอายุสิบสามปีเท่านั้น
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านของงานแต่งงานแห่งนี้นะคะ
จะเห็นว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์สีแดงเข้ามาหยุดที่หน้างาน
จากนั้นก็ยิงเข้าไปในงานเลี้ยงโต๊ะจีนของบ่าวสาวคู่หนึ่งย่านสายไหมค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายประมาณสิบโมงของเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบานสายไหม
จับกลุ่มนายสามารถสารีบุตรดี ซึ่งก็คือมือปืนพร้อมยึดปืนได้หนึ่งกระบอก
คือก่อเหตุ สิบโมงกว่าๆจับกลุ่มตัวได้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ทำงานวันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับตำรวจนะคะ
นอกจากปืนที่ยึดมาได้แล้วมีกระสุนหนึ่งนัด
แล้วก็รถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุอันนี้สำคัญเลยนะคะ
จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางประชาชนที่ยืนมุงดูโดยใช้กำลังตำรวจและทหารกว่า ยี่สิบ นาย
ป้องกันการรุมประชาธรรมตำรวจใช้แผน
ใช้เวลาทำแผนทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะคะ ครับคือเหตุการณ์
อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
ในช่วงเช้าคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็มีขบวนขันหมากถูกต้องไหม
ตามปกติอยู่แล้วในงานวิวานะครับ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่คำเมนต์แขกที่มาร่วมงาน
เพราะเห็นแขกบางคนสวมเสื้อช็อปของวิทยาลัยเทคโนโลยี

จนกระทั่งเกิดการตะลุมบ่อนทำร้ายร่างกายกัน
แต่ตำรวจมาระงับเหตุได้ทันทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป
พอเช้าช่วงขันหมากก็ไม่มีอะไรแล้ว

ขณะที่คู่บ่าวสาวทำพิธีผูกข้อมือ
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นพื้นที่กลุ่มเดิมนี่แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นกลุ่มประมาณ สามถึงสี่ คัน

ลาดลาวแล้วก็ชี้จุดชี้เป้าว่านี่แหละ
ในช่วงแห่ขันหมากเกิดคำเหม็นกันต่อยกัน

จากนั้นกลุ่มรถจักรยานยนต์วัยรุ่นในพื้นที่ก็กราดยิงเข้าไปในงาน
แล้วก็คนในงานก็ยิงสวนกลับออกมาอีก
ก็เลยกลายเป็นการยิงกระหน่ำกันแล้วก็ทำให้มีผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจนะคะเป็นการยิงตอบโต้กันค่ะ
และจากการสอบปากคำมือยิงก็คือนายสามารถอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ
มีรุ่นน้องขับรถมาหาที่บ้าน
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรพร้อมอาวุธปืน
โดยระบุว่ามีเรื่องกับวัยรุ่นในขบวนขันหมากเหมือนที่เล่าไปนะคะ
จึงได้ขออาวุธปืนจากรุ่นน้องเก็บมาไว้กับตัวเอง
จากนั้นใช้เวลาครุ่นคิดอยู่สักพัก
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่มีนายพุทธิพงศ์เป็นผู้ขับขี่

คือนายพุทธิพงศ์เป็นคนที่มีเรื่องมาตอนเช้าเหมือนกันนะฮะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุชักปืนออกมายิงขู่
แต่ถูกคนที่อยู่ในงานเลี้ยงเปิดฉากยิงใส่

แต่ว่าคือมีคนที่ได้รับบาดเจ็บแสดงว่าต้องยิงเข้าไปในงาน
แต่คนยิงนี่บอกว่าเป็นการยิงครู
แต่ว่าถูกคนที่ถูกในงานเปิดฉากยิงใส่
ทำให้กระสุนนี่มาถูกนายพุทธิพงศ์ที่แขน
รถจักรยานยนต์ก็ล้มลงแล้วก็ได้ยิงกลับไปอีกหนึ่งนัด
โดยไม่มีเป้าหมายก่อนที่จะวิ่งหนีไปนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
ไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
สำหรับนายอนิรุธโภษีอายุสิบเก้าปีที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลภูมิพล
ส่วนเด็กหญิงหนึ่งคนนะคะที่อายุสิบสามปีที่ถูกลูกหลง
ตอนนี้ยังคงบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คำให้การของผู้ยิงบอกว่ายิงเข้าไปหนึ่งนัด
แต่ว่าตำรวจพบปลอกกระสุนลูกซองเก้ามมแล้วก็สิบเอ็ดมม.

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ซึ่งทั้งสองคนทั้งวัยรุ่นวัยสิบเก้าแล้วก็เด็กหญิงวัยสิบสามเนี่ย
เป็นผู้ร่วมงานเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ

กระสุนที่ไปโดนจนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
เป็นกระสุนจากทางไหนจากฝ่ายไหนหรือปืนกระบอกไหนกันแน่